ไปดูคดีของกองสลักพลัสกันหน่อยนะครับ

แต่นี่มีประเด็นของลูกค้ากองสลากพลัสค่ะ
เขาบอกว่าอยู่มีผู้ชายแต่งตัวคล้ายตำรวจ
มาบอกว่าขอเบิกตัวให้ไปสอบปากคำ
ในฐานะพยานหรืออะไรสักอย่าง
ซึ่งก็บอกว่าอุ้ยเอกสารหลักฐานก็ไม่มี

แล้วกล้องจับภาพไว้ได้ค่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนนุก็เต็ม
มใจที่จะซื้อกับเขา เออ รู้สึกแบบโห เหมือนมาบังคับกันเลยอะเราผิดอะไรเราไม่ได้ผิดตรงไหนเลยอะแล้วเรามีงานอื่นเราไม่ใช่ว่ามีงานนี้งานเดียวจะต้องวิ่งไป ลูกเราก็มีลูกน้อย เออลอง อ่า เออเนี่ยเดี๋ยวผมดูกับเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลน้องน้อง มาถึงก็มาตามตอนดึกตอนค่ำมาบอกสลักพัดสลักพัด

เด็กเก็บเอกอันนี้ลูกป่ะ

นี่ที่เชียงใหม่นะคะเธอโพสต์คลิปนี้เลยบอก
มีตำรวจนายหนึ่งขี่รถสายตรวจมาหาที่บ้าน
บอกให้เธอไปให้ปากคำในฐานะลูกค้าสลากที่ซื้อ

ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยไม่เคยร้องเรียนอะไรด้วย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ สามสิบเอ็ด มกราคม
เคยมีมาหาตอนหัวค่ำหนึ่งครั้ง
แต่เธอกับแฟนปฏิเสธความให้ความร่วมมือไปเพราะว่าไม่มีเอกสารหรือว่าหมายมายืนยัน
เมื่อเช้าเนี่ยมาอีกรอบนึงค่ะ
และยังข่มขู่เธอด้วยว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือจะถือเป็นความผิด
บอกเอาสิเธอก็จะแจ้งความกลับเหมือนกัน
ข้อหา หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
แล้วเขาติดต่อเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นลูกค้ากองสลากพลัส
เขาสุ่ม เออเขาสุ่ม

ใช้บัญชีในการโอนเงินซื้อสลากค่ะ
เกินของกองสลากพลัสมันก็มีค่าบริการนะคะ แล้วพี่ก็เต็มใจอะค่ะ
เพราะว่าก่อนที่เราจะซื้อสลากเราต้องติ๊กเครื่องหมายถูก
แล้วเราก็ถึงจะกด confirm ซื้อแล้วเราก็ถึงจะโอนเงินได้
มันเกิดจากความเต็มใจจากผู้ซื้ออะค่ะ พี่ก็เต็มใจที่พี่จะซื้อ

กองสลากพลัสนะคะก็มีการโพสต์คลิป
แบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วบอกว่าตำรวจที่
มาถามก็พูดจาอ้ำอึ้งไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่คุณน็อตเลย
โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งลูกค้าทุกคนฟังแบบนี้เลยนะคะถ้ามีตำรวจ
ขอไปเป็นพยานให้ตรวจสอบก่อนเลยว่าหนึ่ง
มิจฉาชีพหรือตำรวจจริงสองขอตรวจบัตรข้าราชการและหมายเรียกพยานเลยถ้าไม่

เสธการสนทนาซะแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหมายมาจริง
ค่อยตัดสินใจว่าจะไปเป็นพยานให้ไหมเพราะถ้าไปเป็นพยานให้เนี่ย
บางทีมีค่าตอบแทนสามร้อยบาทให้ด้วยเนี่ยค่ะโอ้โหเขาบอกคลิปมาเรื่อยเรื่อยเลยนะคะ
เรื่องแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกคุณน็อตงานเข้ารัวเลย
นี่ล่าสุดบอกเออลูกค้าป่วยครับคุณตำรวจใครไม่สะดวกอยากเลื่อนหมายติดต่อก็มาติดต่อที่ทางกองสลากพลัสได้
วันนี้ไปกับทนายนะคะรับทราบอีกหนึ่งข้อกล่าวหาที่ปคบที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาเป็นคนร้องเอาไว้คือข้อหาขายสลากเกินราคาค่ะ
ซึ่งคุณน็อตเนี่ยเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่ก็ยังคงปฏิเสธบอกว่าจะขอต่อสู้ในกระบวนการศาลนะคะ
ก็ยังคงยิ้มออกเขาบอกว่าจริงเนี่ยโดนเรียกมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นขอเลื่อน

ตอนนั้นกองสลากก็เคยไปตรวจสอบที่กองสลาก พลัส นะฮะ คือคุณน็อตบอกว่าไม่ได้ขายเกินราคาใช่ค่ะ
เพราะว่าในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเขาก็ขายใบละแปดสิบบาทนี่แหละ
มันเป็นค่าดำเนินการ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นค่าดำเนินการที่เพิ่มเติมมา
จากเขาต้องไปหาสลากมาขายแล้วก็คนซื้อทุกคนก็จะมีช่องให้ติ๊กอยู่แล้ว
ว่าพร้อมที่จะจ่ายค่าส่วนต่างที่เป็นค่าดำเนินการเพิ่มเติมหรือไม่

ใช่ค่ะคุณน็อตก็บอกว่าก็จะเดินหน้าต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมแหละ
ช่วงนี้ลำบากหน่อยเพราะถูกอายัดเส้นทางการเงิน
แต่เขาก็จะเนี่ยเดี๋ยวจะหันมาค้าขายแล้ว

เพราะยังไงก็ต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาหลายพื้นที่อยู่แล้ว

แต่ถ้าสมมุติว่าปฏิเสธเนี่ยก็ต้องส่งสำนวนให้อัยการส่งฟ้องแล้วไปต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ ครับ